ว่ามันมีอุทาหรณ์คลิปคลิปนี้ค่ะ
ส้มติดคอเด็กวัยหนึ่งขวบ

วันนี้นะครับเราก็มาถ่ายทำที่สระบุรีนั่นเองนะครับ แล้วก็เบื้องหลังของละครเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับสนุกแค่ไหนหา หรือเปล่านะครับ ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยไปติดตามดูกันเลยครับไปเลยครับ หยุดก่อนค่ะน้องไนกี้จะมาแย่งงานกันไม่ได้นะคะ นี่คลิปกล้องวงจรปิดที่บ้านหลังนึงนะคะ
ตอนห้าโมงห้าสิบแปดนาทียี่สิบห้าตุลาคมค่ะ
เด็กวัยหนึ่งขวบค่ะนั่งกินข้าวอยู่ที่โต๊ะนี่แหละ
แล้วสำลักอาหารโอ้โหทุกคนแตกตื่นเลย
ไวมากนะคะรีบวิ่งไปหยิบอุปกรณ์

มาช่วยลูกอะค่ะส่วนคุณย่าก็เอาหลานพาดบ่า
แล้วก็ตบหลังเบาเพื่อที่จะให้เด็กเหมือนกับ
สำลักอาหารออกมาจากคอให้ได้

คุณแม่ของเด็กเจ้าของคลิปเนี่ยโพสต์ข้อความเลยบอกว่า
สำลักอาหารไม่คิดว่าจะเกิดกับตัวเอง

ขอบคุณย่าที่รีบเอาหลานพาดบ่า

ความรู้วิธีการช่วยสำคัญจริงค่ะ

ขอให้เด็กแข็งแรงปลอดภัยด้วย
ความรู้รอบตัวในเรื่องการปฐมพยาบาลต่าง

เจอคนจมน้ำจากหมดสติจากการจมน้ำ

มันต้องช่วยวิธีแบบประถมพยาบาลเบื้องต้นยังไง